ตำรวจระดับผู้กำกับ
ยังโดนเลยคุณผู้ชมลองฟังดูค่ะ

บอกว่าโทรมาไทยนะครับ

ของคุณธนาคารจริงหรือเปล่าครับ

โอ้โหถึงขั้นด่าบุพการี

ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรส่องดาวที่สกลนครค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวีรชาติสุบงกฎ
โดนแก๊งคอร์เซนเตอร์โทรหา
บอกให้กดเก้าเพื่อคุยกับเจ้าหน้าที่
พอกดเก้าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ทำเนียนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคาร
บอกว่าคุณมียอดค้างชำระบัตรเครดิตของธนาคารนะ
แล้วก็บอกขั้นตอนเป็นลำดับเหมือนที่ใครหลายคนเคยเจอค่ะ
ท่านภูมิกับย้อนถามไปว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารจริงเหรอ
เท่านั้นแหละแก๊งคอร์เซนเตอร์คงโมโหเหรอหรือยังไง
โดนถามกลับด่าใส่เลยงงมาก
ชาวเน็ตแบบอึ้งเลยนะคะบอกโอ้โหขนาดระดับผู้กำกับยังไม่เว้น
แล้วเราเป็นใครเราก็คงจะโดนกันเหมือนกันใช่ไหม
นี่ค่ะตำรวจเจอเองแบบนี้ก็หวังว่าตำรวจก็จะช่วยหน่อย
ปราบปรามแก๊งคอร์เซนเตอร์ให้มันหมดไปสักทีระบาดหนักจริงนะคะ
แต่ทางที่ดีที่สุดในขณะนี้ก็คืออย่าไปเชื่อพวกนี้ อย่าไปเชื่อพวกนี้นะฮะ ค่ะ